วันที่หกแล้วนะคะสำหรับการค้นหาคุณลุงบุญมีวัยหกสิบแปดปี
ที่เข้าไปหาของป่าแล้วก็หลงป่า
หลงไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงระดมกำลังกันนะคะ

นะคะแต่ติดปัญหาก็คือคุณลุงหูตึง
ดังนั้นเวลาตะโกนเรียกชื่อเวลาออกตามหาก็คาดว่าคุณลุงอาจจะไม่ได้ยิน
แต่ในมุมความเชื่อก็มีชาวบ้านก็เชื่อว่าอาจจะมีสิ่งลี้ลับอาถรรพ์บางตาเอาไว้ก็เลยทำให้ไม่เจอ
วันนี้เจ้าหน้าที่เป็นโอ้โหเป็นร้อยนายอะค่ะรวมถึงชาวบ้านด้วยนะคะ
รวมแล้วเนี่ยสามร้อยกว่าคนก็ปูพรมค้นหา
คุณลุงบุญมีจันแปลงเงินอายุหกสิบแปดนะคะหรือว่าลุงหมอก
เป็นชาวบ้านไร่อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
หายไปนะคะก็คือหายไปในป่าเขตเป็นติดต่อกับบ้านทานทอง
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ในอำเภอปกรณ์สุริวัลบอกว่าการค้นหาก็แบ่งเป็น
สิบสองโซนชาวบ้านก็ช่วยกันนะคะก็เน้นจุดที่เจอรอยเท้า
ที่เป็นรอยเท้าเปล่าบริเวณใกล้ใกล้กับลำห้วยชัยปราการ
ซึ่งก็มีแค่คุณลุงบุญมีที่เดินเท้าเปล่าเข้าป่าค่ะ
ก็คือเป็นพื้นที่เหนือสรรเขื่อนไปสี่กิโลกว่าก็เอาใบไม้มาวางเรียงกัน
เหมือนเป็นที่นอนพักที่บริเวณโขดหินในลำห้วยที่แห้ง
ก็ไปเจอเหมือนกับรอยตัดไม้อะค่ะใกล้กับซุ้มไม้ไผ่ตัดมาสักสองสามวัน
แต่ยังไม่เจอตัวลุงบุญมีนะคะแต่ก็เนี่ยค่อยแกะรอยตามร่องรอยต่างเหล่านี้
จากบ้านไปถึงจุดที่มีคนเห็นลุงบุญมีครั้งสุดท้ายห่างกันห้ากิโลเมตร
ว่าลุงบุญมีจะเดินเท้าต่อเข้าไปในป่าอีกประมาณสองกิโลเมตร
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะทั้งเรื่องที่ว่าคุณลุงอาจจะไม่สบาย
เป็นลมหรือว่าล่าสัตว์ป่าแล้วเกิดการพลั้งพลาดอะไรหรือเปล่า
ถูกทำร้ายไหมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดง
เป็นเส้นทางแอบลักลอบลำเลียงยาเสพติดกันด้วยนะคะ
นางช่วยศรีสมอายุห้าสิบห้าปีน้องสาวของลุงบุญมี
คือเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยอะค่ะบอกว่าก็มีกันอยู่สองพี่น้องอะ
อยากจะให้พี่ปลอดภัยพี่ชายเป็นคนสติปัญญาบกพร่องหูตึง
สูญเสียตาไปข้างหนึ่งจากอุบัติเหตุวันที่พี่ชายหายไปในป่า
เป็นวันที่มีสุริยุปราคาพอดีเป็นวันที่แดดร้อนมาก
ตัวเธอออกไปทำธุระข้างนอกพี่ชายอยู่บ้านกับหลาน
ปกติพี่ก็จะฟังนะแต่วันนั้นเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ฟังไม่สนใจอะไรเปลี่ยนเสื้อผ้าถือมีดพระ
เดินเข้าป่าไปเลยขวดน้ำยังไม่เอาไปเลยอะค่ะครับ
ก็เขายังบอกว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยนะฮะ
พี่ชายเนี่ยไปหาของป่าแล้วกลับบ้านผิดเวลา
กลับมาเนี่ยสภาพหมดแรงนะครับสอบถามบอกว่าไม่รู้เป็นอะไร
หลงป่าเดินวนอยู่ในนั้นหลายรอบหาทางออกไม่ได้
หลังจากนั้นพี่ชายก็หยุดเข้าป่าไปสองสามวัน
ตอนนี้เขายังมีความหวังว่าพี่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ

บนหัวหมูไปดูหมอนะให้หมอช่วยนั่งทางใน
เพื่อจะให้ดูให้แต่หมอเนี่ยที่ไปมาสองแห่ง
เขาก็บอกว่ายังมีลมหายใจอยู่นะแต่ถูกซ่อนไว้เลยยังหาไม่เจอ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านไร่หมู่เจ็ดตำบลแม่เงินบอกว่า
จากวางแผนค้นหาเชิงลุกแล้วทางศัยศาสตร์เนี่ย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเองก็ยอมนะฮะก็ลองทำให้ทุกทางนะครับ
ไปค้นหาตามจุดที่ญาติของลุงบุญมีไปดูหมอมา
บอกว่าลุงยังมีชีวิตอยู่แล้วอยู่ตรงนี้นั่งหมดแรงอยู่ที่โขดหินมีต้นไม้บังอยู่ก็ไปมาแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็คือผู้ใหญ่โสภาเนี่ยก็ไปมาแล้วก็ไม่เจอ มองว่าถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อ
สิ่งลี้ลับเนี่ยพระที่มาทำพิธีบอกว่าเดี๋ยวครบเจ็ดวันจะถูกปล่อยตัวออกมาก็
ตรงกับที่ญาติลุงบุญมีมาเล่าให้ฟังเอาไว้นะฮะว่าลุงบุญมีเนี่ย มักห่อ
ข้าวเปลือกข้าวสารผลไม้นำขึ้นไปบนเขาเพื่อเอาไปให้ลิงที่เลี้ยง
ลูกแล้วก็ให้ไก่ให้สัตว์ป่าที่อยู่บนเขากินนะครับขณะเดียวกัน
ชาวบ้านที่เคยขึ้นไปก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นลิงเลี้ยงลูกอยู่หรือ
จะมีไก่หรือมีสัตว์อื่นที่ลุงบุญมีบอกเอาไว้เลยนะฮะชาวบ้านก็
เลยไม่รู้ว่าที่ลุงบุญมีเข้าไปแล้วเอาข้าวเอาอะไรไปให้เนี่ย
จะไปเจออะไรเจ้าป่าเจ้าเขาแปลงกายมาหรือเปล่าอาจจะชอบที่
ลุงมีเมตตาก็เลยอยากพาลุงไปอยู่ด้วยหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้น
เวลานั่งทางในเขาถึงเห็นว่าลุงเนี่ยเขาไม่เป็นอะไรเขาอยู่
กับเพื่อนเขาเดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะปล่อยออกมาก็ต้องรอดูนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับทีมกู้ภัยจะไปค้นหาลุงนะฮะจะไปที่ถ้ำ
ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระธาตุเก่าที่มีสิ่งลี้ลับอยู่ข้าง
ใน ทีมข่าวของเราก็ได้ไปเกาะติดไว้ด้วยวันนี้นะครับแล้ว
ก็มีอีกทีมหนึ่งก็ค้นหาด้านนอกนะแต่เข้าข้างในไม่ได้อากาศ
มันน้อยนะฮะก็ต้องรออุปกรณ์เสริมจะมาพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะไป